เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุ
รถของคณะคุณทศพลหิมพาน

ห่างอีกนิดเดียวจะชนกับสารพระภูมิ

ก็รอดทั้งคณะไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ

เป็นรถชนกันบริเวณสี่แยกมิยาซาว่านะฮะ

อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอายุทยา

แรงกระแทกทำให้ทั้งสองคันนั้นตกไปข้างทาง

สภาพข้างหน้าโอ้โหพังยับเยินเสียหายเนี่ย

ทราบชื่อคนขับก็คือนายทงชัยอายุห้าสิบห้าปี
เป็นน้องชายของน้าพวงเชิญยิ้ม
ใกล้กันก็มีคุณทศพลหิมพาน
หรือว่าชื่อจริงก็คือคุณสมบูรณ์จุนมุสิก
อายุ ห้าสิบสี่ ปีนักร้องเพลงแหล่
ก็ยืนให้การด้วยความตกใจอยู่
น้าที่เป็นตลกก็อยู่ด้วย

แล้วก็คุณทศพลเองยังอยู่ในอาการที่ยังคงตกใจอยู่
แล้วก็บอกว่าตัวเขากับคณะขับรถตามกันมาสองคัน
หลังเสร็จงานจากการไปทำบุญทำขวัญนาค
แล้วก็การแสดงคอนเสิร์ตในงานบวชที่อ่างทอง
พอไปถึงที่บริเวณจุดเกิดเหตุเป็นสี่แยก
ด้วยความที่ก็ไม่ชำนาญทางกันนะครับมันมืดด้วย
แล้วก็เลยชนเข้ากันกับรถอีกคันหนึ่ง
เพราะดีเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ส่วนเรื่องของคดีก็ปล่อยเป็นไปตามเรื่องของกระบวนการของประกัน
แล้วก็ตำรวจก็ว่ากันไปตามความผิดนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองเป็นรถชนกันนะ
ไปชนกับนักเรียนที่กำลังจะข้ามถนน
คุณผู้ชมที่บริเวณถนนสายแม่สอดแม่ปะใต้
ข้างโรงเรียนบ้านแม่ปะใต้อำเภอแม่สอดนะครับ
น้องที่ถูกชนนักเรียนหญิงอายุเพียงสิบเอ็ดปี
เป็นเด็กชาวพม่าอาการสาหัสมาก
ศีรษะก็แตกขาก็หักตามตัวบาดแผลหลายแห่ง

กู้ภัยไม่รีบไปช่วยแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
มีนายเอกสิทธิ์ทัพสิทธิ์อายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนขับ
ก็นั่งเป็นลมพิงข้างรั้วอยู่เพราะว่าเป็นคนขับด้วย
แล้วก็ลูกสาวเองก็อยู่ข้างพ่อนั่งร้องไห้ร้องห่มอยู่
ตกใจทั้งคู่นะครับเนี่ยสงสารทั้งทั้งเด็กทั้งคนขับนี่แหละ นะ เออเด็กตัวนิดเดียว

เห็นเด็กนักเรียนวิ่งข้ามถนนจะไปซื้อขนมฝั่งตรงข้าม
จังหวะนั้นรถพลิกอัพวิ่งมาพอดีเบรกไม่ทันครับ
นี่คันนี้แหละทะเบียนนี้เลยนะฮะก็ชนเต็มจนเด็กกระเด็นไป
จุดนี้เกิดเหตุบ่อยเพราะเด็กนั้นเป็นหน้าโรงเรียน
ชอบวิ่งข้ามถนนไม่ได้มองซ้ายมองขวา
ไปซื้อของฝั่งตรงข้ามกันก็อยากให้มีการเข้าไป

ไปทำทางมาลายหรือว่าเอาตำรวจไปยืน

ใช่คอยโบกรถให้กับเด็กนะคะ
เวลาที่ข้ามถนนจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ